มาต่อกันที่ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
เดินทางแบบสุดทรหดเลยครับ
กว่าชั่วโมงเดินทางไปถึงประเทศโคลัมเบียเป็นที่เรียบร้อย
เพื่อเตรียมที่จะลงทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่นั่นนะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาจากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโท
ครับ การเดินทางจากประเทศไทยสู่เป้าหมายประเทศโคลอมเบียของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
เพื่อสู้ศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบ
ซึ่งการเดินทางต้องใช้เวลากว่า สามสิบสี่ ชั่วโมง
ตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่สองกันยายน
ไปถึงวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนตามเวลาประเทศไทย
เส้นทางเริ่มจากสนามบินสุวรรณภูมิสู่แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมัน

และจะต้องรออีก แปด ชั่วโมงภายในสนามบินที่แฟรงก์เฟิร์ต
ก่อนจะเดินทางต่อไปที่เมืองโบโกต้าประเทศโคลอมเบีย
หลายชั่วโมงที่อยู่บนเครื่องแล้วมันแคบด้วยบนเครื่อง
ครับมีแชทกลับบ้านบ้างไหมครับ
ก็มีติดต่อไปที่บ้านแล้วก็ติดต่อไปหาแฟน
ไตรรงค์เพชรเทียม น้องใหม่มาต่างประเทศครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ ครับ

เขาบอกว่าไม่ถอดสูทเลยคือไม่รู้หรือว่า

ครับก็จะทำเต็มที่ครับ เพื่อทุกคนครับเพื่อประเทศ
ก็รู้สึกดีครับชอบนั่งเครื่องบิน ไม่อยาก
ก็รู้สึกโอเคครับก็บินมาจากไทยมานี่สิบเอ็ดชั่วโมงครับ

แล้วก็เดี๋ยวบินไปโคลอมเบียอีก สิบสอง ชั่วโมงครับ
ก็เดี๋ยวน่าจะโอเคครับ
การเดินทางต่อจากสนามบินเยอรมันสู่ประเทศโคลอมเบีย
นักฟุตซอลต้องใช้ชีวิตบนเครื่องราว สิบสาม ชั่วโมง
และจากนั้นจะต้องเดินทางด้วยเครื่องบินอีกครั้ง สอง ชั่วโมง
จากเมืองโบโกต้าเข้าสู่เมืองเมเดยิน
ที่จะเป็นสังเวียนแข้งของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในรอบแรก
แม้ทุกคนจะเหนื่อยล้าจากการเดินทาง
แต่ก็ยังมีสีหน้าที่ดีและยังสู้กับการเดินทางที่แสนสุดทรหดในครั้งนี้
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่เมืองเมเดยินประเทศโคลอมเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนี้นะครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยคงต้องพักผ่อนก่อนหนึ่งวันนะครับ
ก่อนที่จะมีคิวในการอุ่นเครื่องที่ประเทศโคลอมเบียด้วยนะครับ
ได้จากทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีครับ
เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ